คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะตอนที่สู้กัน
ตอนที่อยู่ในช่วงนัวเนียนัวเนียกันเรื่องเลือกตั้งนะคะ
การจะได้มาซึ่งคณะรัฐมนตรีการจะได้ตัวนายกรัฐมนตรีมา
ก็มีการพูดถึงคุณสมบัตินะคะของพลเอกประยุทธ์นะคะ
ที่บอกว่าก็ให้สารเป็นคนตัดสินว่าตกลงเป็นเจ้าที่อื่นของรัฐไหม
ซึ่งถ้าตอนนั้นเป็นเนี่ยก็คือจะขาดคุณสมบัติ

ซึ่งตอนนั้นคือฉันก็บอกว่าไม่ได้เป็นใช่ไหมคะ
ก็ชี้ออกมาแบบนี้เรียนสรุปความถูกเนอะ

ใช้ภาษาชาวบ้านหน่อยนะคะทีนี้แต่เรื่องนั้นเนี่ย
ไม่ใช่เขาต้องรับผิดชอบเองสิ ผมยังจ้องจับผิดอะ เอา ตรงๆเลยอะค่ะ แล้วแต่แล้วแต่จะใช้คำว่าอะไร อะทีนี้ ก็เป็นบุคคลสาธารณะผมก็จ้องจับผิดก็ต้องร้องให้เห็น

คือเรื่องนี้จะเป็นทางการกว่า

ของงบปีหกสี่ที่เตรียมจะผ่าน
ที่ผ่านมามันมีหกสามกับหกสองนะคะ
แล้วเรียนขอพูดถึงอนาคตบ้าง

ต้องพลเอกประยุทธ์ตัวเขาเองในฐานะตัวเขาเองเลยเหรอ?
ก็พรบความรับผิดทางละเมิดอะคุณคุณคุณกระทำอย่างนี้มัน
คุณเคยใช้พรบนี้ ยึดบ้านนายกปูมาแล้วเนี่ย
คุณบอกไม่มีสิทธิ์จะไปจำนำข้าวขายข้าวนู่นนี่นั่น
เห็นไหมฮะที่ยึดบ้านขายท่อตลาดอยู่ทุกวันนี้
เรียกชดใช้อีกสองสามหมื่นล้าน
วันนี้พลเอกประยุทธ์จะโดนมากกว่านั้นนะ

ถ้าถามดิฉันซึ่งไม่มีความรู้มากพอที่จะคิดคำถามนี้เองได้

คิดแทนอะหมายถึงว่าคิดแทนนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมกฎหมายหรือสำนักสำนักนายกก็แล้ว
แต่คิดว่าจะสวนคำอธิบายนี้ด้วยอะไรมั้งคะ คิดเผื่อไว้ยังคะ
คือคือมันเป็นของสองด้านนะคือถ้าบอกว่ารัฐต้องชดใช้
คุณก็ต้องย้อนกลับไปว่าชดใช้ก็แสดงว่าพลเอกประยุทธ์ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
โอ้โหอย่างนี้ ลุงรังในอดีตเยอะเลยนะ ใช่ไหมฮะ ก็ใช่ไงนี่คือการใช้กฎหมายบ้านเราแบบใช้อภินิหารทางกฎหมาย
แล้วต่างประเทศเขาไม่เข้าใจอะเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็บอกว่าคุณคุณยกเลิกฉันก็เรียกให้
คู่กรณีเนี่ยคุณจอมขวัญดูใช่ไหมเขาไม่ได้เรียกหัวหน้าคอสชนะ
เขาถือว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาถึงฟ้องราชอาณาจักรไทย เห็นไหมฮะ
เขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติก็จริงแต่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาถึงฟ้องรัฐไทย
นี่แหละคืออภินิหารของเราเนี่ยเฉพาะเมืองไทยเราว่ากันได้
เราจะย้ายคนนู้นออกคำสั่งเนี่ยได้หมดแต่คุณไปปิดบริษัทที่เขาเป็นบริษัทต่างประเทศ
มันก็เลยยุ่ง อืมคุณคุณเรืองไกร คิดว่าเรื่องนี้มันจะออกทางไหน
ถ้าคุณเรืองไกรจำเป็นต้องคิดในฐานะที่เป็นคนของรัฐบาล
คิดว่าจะออกทางไหนเอ่อ
ดิฉันให้การบ้านคุณเรืองไกรซึ่งจริงก็ไม่ใช่หน้าที่นะคะ

แต่สุดท้ายแล้วดิฉันว่ายังไงก็ ไม่มีทางอะ
คือวันนี้เนี่ยต้องให้การบ้านนี้นะคำถามเนี่ย
ไปสู่สอสอซึ่งเป็นตัวแทนของเราในสภา
ช่วยกันคิดว่าคุณจะให้เรื่องนี้ใครรับผิดชอบ
เพราะกระแสสังคมวันนี้ทุกคนก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบ

พลเอกประยุทธ์มีมีเงินเป็นหมื่นล้านเหรอไม่มีแน่นอน
แต่เวลาเขาฟ้องรัฐไทยเนี่ยรัฐไทยต้องจ่าย
แต่รัฐไทยจะไล่เบี้ยพรบความรับผิดทางละเมิดจากพลเอกประยุทธ์
ยึดทรัพย์มีมีที่ที่อยู่สักเท่าไหร่
ทรัพย์สินก็ เหลืออยู่ร้อยถึงร้อยสองร้อยล้าน
มันก็ไม่มีแต่นี่คือผลพวงของการใช้อำนาจแบบผิดผิด

วันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าการกระทำอย่างนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะมี ข้อคอรหาจากสิ่งที่สังคมกำลังมอง
ถูกไหมครับเมื่อเขามองว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่า
ผมเข้ามาเพราะอะไรผมเนี่ยทำตามกฎหมายทุกเรื่อง
แต่กฎหมายเรื่องนี้มันผิด
นี่กำลังชี้ให้เห็นเนี่ยว่ามันใช้ไม่ได้
ถ้าประเมินจากตัวคุณเรืองไกรเองแล้วนะคะคิดว่าแพ้ไหม
อืม ผมว่าเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ

ก็คุณสุริยะเนี่ยเป็นคนเสนอเอง ค่ะ

เราต้องเจรจาถอนคดีปกครองเนี่ยแต่อันนี้มันคดีประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วสามสี่เนี่ยก็ไปอยู่
ในเรื่องที่ประชุมกันเมื่อปลายเดือนตุลาหกสอง

ใช่ไหมซึ่งซึ่งเห็นอยู่แล้วเราเราเห็นโอกาสแพ้
รัฐบาลเห็นความพ่ายแพ้มาตั้งนานแล้ว
คุณเรืองไกรกำลังจะเล่าให้ฟังว่าคือถ้ารัฐไม่ได้เผื่อใจว่าจะแพ้
คงไม่มีคงไม่มีทางเลือกที่จะเจรจาให้จบ

คือถ้าสมมุติการเจรจามันสามารถจะตกลงกันได้อาจอาจจะ เสียเงินน้อยกว่า ถ้าแพ้แล้วโดน ใช่ไหมคะ ใช่